กอบกับยังมีลมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือลมตะวันออกเฉียงใต้กับลมใต้พัดสอบคัดเข้าหากันก็เลยทำให้บริเวณภาคตะวันออกมีโอกาสได้รับฝนมากขึ้นด้วย
แน่นอนค่ะวันนี้ฝนมาอย่างแรงนะคะแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือคลื่นด้วยเช่นเดียวกัน
ฝนมาด้านนี้ด้านตะวันตกก็คือด้านรับลมภาคใต้ด้านตะวันตกคือฝั่งอันดามันเนี่ย
เตรียมรับฝนไปเต็มเต็มเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงบ่ายช่วงค่ำค่ะ
ก็จะมีฝนตกนะคะทั้งภาคตะวันออกภาคกลาง
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้กันด้วยค่ะนี่แหละค่ะ
ก็คือโมเดลจำลองกลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งวันระมัดระวังกันให้ดี
ช่วงนี้ประมาณช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นะคะและพื้นที่ที่จะมีคลื่นนะคะ
จะสังเกตว่าแถวตะกัวป่าพังงาภูเก็ตระนองนี่แหละค่ะ
มีโอกาสที่จะเกิดคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็คลื่นสูงสองเมตรเลยนะคะ
คาดการณ์กันวันนี้สำหรับภาคเหนือภาคอีสาน
ฝนฟ้าไม่ค่อยตกมากนัก
ถ้าจะตกก็จะเป็นตกแบบกระจาย
ฝนตกลงมาเป็นละอองละอองค่ะ
ยังพอดับร้อนได้บ้างเล็กน้อย

วันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละ

ส่วนมากทางตอนกลางของภาคนะคะ

วันนี้ฝนตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ

เช่นกันกับภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทย
และฝั่งอันดามันด้วยนะคะคลื่นจะ

สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ฝนฟ้าขนองตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นช่วงบ่ายและค่ำนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ตกไป

เดี๋ยวบ่ายค่ำนี้ก็เตรียมรับมือกันอีก

คุณผู้ชมยังไงดูแลรักษาสุขภาพให้ดี
ทานอาหารเช้ากันด้วยเสริมภูมิต้านทาน

ดูเหมือนว่าคิวจะเยอะขึ้นไปเรื่อยนะคะ
ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ

เอายี่สิบไม้เลยฝากคุณทัศนัย
คุณโรสลินคุณสุภาษาด้วยค่ะ

ผมว่าณตอนนี้ยี่สิบไม้ไม่พอฮะ